ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะเป็นรถโม้ปูนนะคะในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
คือเวลาคุณผู้ชมขับรถไปตามซอย เนี่ยค่ะขับไปตามซอยแล้วก็จะมีการระมัดระวังต่างๆนะคะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเบียดการแซงการระมัดระวังหลบเลนที่รถ สวนมา ฝั่งตรงข้
ใช่แต่ปรากฏว่ารถบรรทุกโม้ปูนคันนี้ค่ะเขาหลบรถบรรทุกอีกคันที่สวนทางมาไม่พ้น
กระทั่งพลิกคว่ำแบบที่เห็นในภาพนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่สภ.บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้ามได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบ
นี่คือสภาพรถบรรทุกที่พลิกคว่ำนะคะอยู่ริมถนนค่ะคุณผู้ชม
คือรถคันนี้เนี่ยเป็นรถบรรทุกฮีโร่ฮีโน่สีขาวทะเบียน เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งสี่สี่สี่สาม สระบุรี
เป็นรถโม้ปูนนะคะพลิกคว่ำเสียหายแบบนี้ตามสภาพที่เห็น
ทีนี้ที่มาที่ไปค่ะคนขับรถนายคำภูเขาบอกว่าตอนช่วงที่ขับรถมาเนี่ย
ปรากฏว่ามีรถบรรทุกอีกคันสวนมาเขาหลบไม่พ้นจนกระทั่งเสียหลักแบบนี้
และโชคดีที่กระโดดออกจากรถได้ทัน ก็เลยบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะคะครับ
ส่วนคนที่มาด้วยอีกคนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป
และที่สำคัญคือกลางคืนในช่วงเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงที่ไม่มีไฟ อา
สองฝั่งข้างทางต่างนอกจากจะแคบไม่มีไฟหรืออาจจะไม่ชินเส้นทาง
อันนี้ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้แต่ก็โชคดีนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหนักเท่าไหร่ก็คือ เล็กน้อย ครับ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลปลอดภัยทั้งหมดเพราะว่าเคราะห์ดีที่กระโดดออกจากรถได้ทันท่วงทีนะคะ